มีคลิปจากโทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเหตุการณ์อันนี้เอาไว้ได้
คนขับมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์เนี่ยปาดหน้ากันไปมา
แล้วก็เลยมีปากเสียงกันพยายามจะเจรจากัน
แต่ว่าเหตุการณ์มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะ
จะเป็นยังไงลองไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนเลยค่ะ
ก็พยายามห้ามแล้วอะบอล
บอลไปแล้วค่ะบอล

ตัวช่วยใดนะคะก็มีการตะโกนท้าทายกันระหว่างคนขับมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์
ไงคะทีนี้เขากระโดดเข้าไปขวางหน้ารถ ในคลิป
ก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงคอยห้ามปรามบอกอย่าใจร้อนเสี่ยงอันตรายเรียกชื่อเขาอยู่ตลอดเวลาแต่คนขับรถยนต์ที่เป็นคู่กรณีไม่สนใจแล้ว
อืม เร่งเครื่องออกไปเลยจนชายคนนี้ติดไปกับหน้ารถแล้วก็หลังจากนั้นกลิ้งตกลงมากระแทกพื้นอย่างที่เห็นในคลิปอะนะ
นายธีรเดชวิงปัดผู้บาดเจ็บเขาบอกว่าช่วงเย็นวันนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับภรรยาและลูกชายสี่ขวบ จากที่ทำงานย่านรัตนาธิเบศจะกลับบ้าน
แต่พอมาถึงหน้าอาคารจอดรถของสถานีรถไฟฟ้าห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์มีรถยนต์ฮอนด้าฟรีสีขาวมาเบียดรถตัวเองค่ะ
ก็เลยขับตามไปต่อว่าแต่รถคู่กรณียังขับเบียดต่อจนทำให้หัวเข่าภรรยาบาดเจ็บไง
แล้วรถจักรยานยนต์ก็เกือบล้มเขาก็เลยโมโหจากนั้นคนขับรถเก๋งเปิดกระจกตะโกนต่อว่ากันเนี่ย
ระหว่างมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งนายธีรเดชคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็เลยลงจากรถมายืนขวางหน้ารถเลยจะให้อีกฝ่ายลงมาคุยกัน
แต่ว่าเขาคุยด้วยไหมไม่ค่ะเขาเร่งเครื่องพุ่งชน
จนติดไปกับหน้ารถแล้วก็กลิ้งล้มลงไปได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทางภรรยาเขาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย
หลังเกิดเหตุตัวเองและภรรยาก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงไทยปากเกร็ด
แพทย์บอกว่าข้อมือขวาของตัวเองเนี่ยแตก
ต้องถอดเล็บที่นิ้วโป้งเท้าข้างขวาออก
ส่วนภรรยามีบาดแผลถูกเฉียวที่หัวเข่าด้วยนะคะ
เอาฟังเสียงผู้บาดเจ็บกันหน่อยค่ะ
คือจังหวะที่ว่าเขาออกรถไปเนี่ยคือเขาโดนตัวผมรถรถเขาเฉียวผมไปอีกทีครับ ผมก็เลยขับรถตาม ครับผมจังหวะขับรถ
ตามคือเขาพยายามชนพยายามอะไรตลอดเวลาครับแล้วก็มีกระแทกมีเบียดมีอะไรครับ จนไปถึงคลิปที่เห็นครับ อ่าและช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนค่ะ

ก็ไปพบกับพนักงานสอบสวนสพรัฐนาธิเบศ
ให้ปากคำจากกรณีอุบัติเหตุนี้แล้วนะคะ

ช่วงที่กำลังเลี้ยวออกจากอาคารจอดรถไฟฟ้า

แต่พอแซงรถมามาเจอรถจักรยานยนต์คู่กรณีเนี่ย

แต่รถจักรยานยนต์คู่กรณีบีบแต่เหมือนไม่พอใจ

จนถึงที่เกิดเหตุคู่กรณีลงมายืนขวางรถ
ก็เลยรีบขับรถยนต์ออกไปค่ะ
และคิดว่าอีกฝ่ายไม่น่าจะได้รับบาดเจ็บอะไร
หลังจากนั้นจึงโทรแจ้งประกันแล้ว

ฟังเสียงคู่กรณีหน่อยค่ะ
โอ้โหข้างหลังข้างหลังที่ยืนอยู่อันนี้พร้อมบวกแล้วนะคะ
แต่เดี๋ยวต้องดูแหละว่าเหตุผลที่เขาให้มาเนี่ย
มันเอาไปใช้ในชั้นศาลใช้ในการสอบสวนได้หรือเปล่า

พพเก้าสองหกหก กรุงเทพมหานคร

พศห้าแปดเจ็ดแปด ของนายธีรเดชไว้ตรวจสภาพก่อน
และพนักงานสอบสวนก็นัดให้ทั้งคู่มาสอบปากคำอีกครั้งช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
แต่ล่าสุดมีรายงานว่าคนขับรถยนต์ยังไม่เดินทางมา
ด้านนายธีรเดชก็แจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าด้วย
ซึ่งหลังจากมีการตรวจสภาพรถยนต์ทั้งสองฝ่ายแล้ว
เดี๋ยวก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายตามหลักฐานพยานต่อไปนะคะ